ท่านผู้ชมครับวันนี้พูดถึงกันเยอะเลยนะฮะ
แล้วแชร์คลิปกันเยอะมาก คลิปการประชุมผู้บริหารกระทรวงของกระทรวงมหาดไทย
แน่นอนว่าหัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงเนี่ยก็คือประหลัดกระทรวง
ท่านที่อยู่ในภาพเนี่ยนะฮะคุณสุธิพงศ์จุนเจริญประหลัดกระทรวงมหาดไทย
Video conference ด้วยนะฮะก็เรียกถามเรื่องของการทำงานต่างนานา
มีผู้แทนขององค์การตลาดระหว่าง ระหว่างการประชุมเนี่ยเขาเขาก็มาชี้แจงเรื่องของการ
ทำสินค้าแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น โอ้โหปลัดกระทรวงก็ถามถาม อุปสงค์อุปทาน
ว่าคุณจบจากไหน คุณจบจากสถาบันไหนแล้วก็มีการสะบดอะไรต่าง ค่ะ

อุปสงค์เท่ากับอุปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้ป่ะ
เขามีศัพท์ว่าไงนะ โอ้ย มึงจบอะไรมาวะ Demand Supply ครับท่านครับ

เฮ้ยทำไมมึงโง่งั้นวะ

เขาเรียนเศรษฐศาสตร์สองตัว นะ อุปสงค์เท่ากับอุปทานเนี่ย
เขาเรียกว่าตลาดสมบูรณ์ เราจบปริญญาตรีที่ไหน
มหาครับท่านครับ โอ้กูว่าแล้ว แล้วคุณไปเรียนรัฐศาสตร์
โครงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ ฮะ แปลว่าอะไรวะ อ่า
หลักสูตร หลักสูตร หลังเลิกเรียนนะครับท่านครับ
คุณไปคุยกับคณบดีให้ดีนะมึง
มหาลัยเดี๋ยวนี้ชอบหาตังค์ เปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมด อ่า คำถามคือคุณภาพ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่แชร์กันนะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นการประชุมผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลนะฮะ video conference
คมที่ผ่านมานั่งหัวโต๊ะนี่ฮะนายสุธิพงศ์จุนเจริญ

ประชุม คือเนื้อหาของคลิปเนี่ยปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ตำหนิ ผู้แทนขององค์การตลาดที่กำลังชี้แจงเกี่ยวกับการส่งเสริมสินค้าเกษตร
หลังจากมีคำสั่งซื้อมาจากทางกรมราชธรรมนะฮะ
หลัดกระทรวงมหาดไทยก็สอบถามผู้ชี้แจงว่าเอ๊ะ
คุณรู้ไหมอุปสรรคอุปทานเนี่ยทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร

เขาก็ตอบกลับมาใช่ไหมก็เป็นไปตาม
คลิปเลย อ่านี่ฮะ คือ ตอนแรกของการสอบถามเนี่ยยังได้ยินเสียงหัวเราะของคนในห้องด้วยนะฮะ ค่ะ ค่ะ

ทีแรกคงอาจจะมองว่าแซวเล่น

ประโยคแรกที่แซวออกมาที่พูดออกมามีเสียงหัวเราะ

ยาวเงียบกลิบนะพี่อุ๋ย
โดยเฉพาะคำสะบดที่มันเริ่มรุนแรงขึ้น
คือที่ประชุมเงียบกลิบเลยอะ เฮ้ยทำไมมึงโง่งั้นวะ

คือในคลิปมันชัดเจนเขาทราบกันหมดแล้ว
คือท่านที่เป็นผู้แทนของทางหน่วยงานหนึ่งที่กำลังชี้แจงอยู่เนี่ย

ใช่ค่ะ มาแล้วครับท่านครับ ท่านประหลัดก็ไล่ไป

จนรู้ว่าเอาจบปริญญาโท
ก็ไล่ไปถามถึงว่าเอาแล้วจบปริญญาตรีที่ไหน
เขาก็บอกมสยามมเอกชน
มันเหมือนกับแบบ ไปบูล ลี่เขา ไป มหา ลัยเดี๋ยวนี้ชอบ หา ตังค์ เปิดร เหมือนไปขออนุญาตใช้คำนี้

โอ้โหท่านผู้ชมครับแต่ นี่ประชุม ยี่สิบ เจ็ด ธันวาคมนะ มาต่อ โจ

วันนี้คลิปมันถูกแชร์ออกมาหนักเลยฮะ
ผ่านมาสามวัน

แสดงว่ามันก็ต้องมีคนที่เขาแบบรู้สึกว่าโอ้โหไม่ไหวก็เลยเอาคลิปมาเผยแพร่หรือยังไร

ส่วนใหญ่มองว่าคำพูดของประหลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นการดูถูกเป็นการเหยียด ผู้ใต้บังคับบัญชา
บางคนถึงกับตั้งคำถามว่ายังสมควรรับราชการในตำแหน่งนี้ต่อไปหรือไม่
คุณวิโรธลักษณะอดีศร อดีตสสพักก้าวไกลนะครับ
เป็นการเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ไม่ควรจะทำต่อกัน
สังคมต้องร่วมกันตั้งคำถามกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

เพราะถ้าไม่มีการดำเนินการใดพฤติกรรมลักษณะนี้
จะถูกเอาเป็นเยี่ยงอย่างใช้อำนาจบาดใหญ่
กดขี่เหยียดหยามข้าราชการใต้บังคับบัญชาไปเรื่อย
ขณะที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับนายสุธิพงศ์จุนเจริญ
มีรายงานว่าอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
เพราะเมื่อวานนี้ไปเป็นประธานเปิดงานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบเก้า
หลังจากเกิดข่าวเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
โดยยอมรับว่าพูดจริงเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมต้องขอโทษทุกคนด้วย
สาเหตุที่ด่าลูกน้องเนี่ยเพราะไม่พอใจที่นำเรื่องเก่า
ที่เคยนำเสนอมาหลายครั้งแล้วเอามาเสนอใหม่
โดยไม่มีการนำเสนอผลงานใหม่เลย ทำให้ไม่ทันยังคิด
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมินสถาบันการศึกษา
เพราะตนเองก็เป็นนักเรียนโรงเรียนวัดเหมือนกันเรียนมาจากโรงเรียนต่างจังหวัดเหมือนกัน
พร้อมกับระบุด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพูดจาสไตล์ลูกทุ่ง
มีการดุด่าลูกน้องเพื่อเร่งรัดงานเพื่อพี่น้องประชาชน
นิสัยตัวเองนั้นก็น้ำใสใจจริงไม่ใช่ด่าลูกน้องเพราะเจ็บแค้นโกรธเคือง
ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่ต้องนึกถึงคำเตือนของภรรยาและผู้ใหญ่
ที่เคยตักเตือนแนะนำในเรื่องนี้ พอโพสต์ออกมาแบบนี้นะฮะ
เป็นการชี้แจงอะเนาะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทัวร์ก็ลงอยู่พอสมควรเลยทีเดียว รถทัวร์ไปจอดเยอะมาก
ที่ใต้คอมเมนต์ที่เพจเฟซบุ๊คของประหลัดกระทรวงมหาดไทยที่ชี้แจงเอาไว้
บางคนก็เข้าใจก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นการติเพื่อก่อ
คนที่ไม่เข้าใจก็ยังมองว่าอย่างนี้มันดูถูกเหยียดหยามเขาอะ
แล้วคำพูดเป็นนายแล้วมันต้องมีการแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้หรือเปล่า
หรือได้ขอโทษลูกน้องหรือยัง ได้ขอโทษผู้ใต้บังคับบัญชาท่านนั้นหรือยัง
เพราะในช่วงเวลานั้นที่เขานั่งอยู่ในห้องห้องนั้นแล้วเขาเจอตรงนั้นเข้าไปเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วคนที่ร่วมอยู่ในการประชุมเป็นจำนวนมาก

แล้วต้องถูกด่าด้วยคำที่แรงขนาดนั้นต่อหน้าคนอื่น

มิ้วยังนึกเลยว่าถ้าเป็นมิ้วมิ้วจะทำไงอะ
ถ้าเป็นเราทำตัวไม่ถูกจริงพี่อุ๋ย
แล้วผมไปดูใต้คอมเมนต์ของท่านประหลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
บางคนเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกผมจบมสยามครับ

คือเขาก็รักสถาบันของเขาใช่ไหม
ใช่มิ้วจบมหาวิทยาลัยเอกชนเหมือนกันนะปตรียังรู้สึก กระดาษเราเปล่าเนี่ย